จากที่เราได้นำเสนอข่าวไป

ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ใช้บริการมันไม่ค่อยดี
ต้องไปนอนตามสนามย่าหน้าโรงพยาบาล

แต่ล่าสุดนะฮะโลกโซเชียลเขาพากันชื่นชมโรงพยาบาล
คู่เมืองบุรีรำนะฮะเขามีการปรับโฉม

มีตรงมีเตียงให้คนไปเฝ้านอนเฝ้าได้เลย

อุ้ยตายแล้ว

เดิมเนี่ยห้องรวมมันมีแค่เตียงใช่ไหม

บางทีก็ไปนอนอยู่ระเบียงข้างนอกทางเดิน
ขอโทษนะคะใช้ชีวิตแบบอนาถามาก

คนที่ไปเฝ้าไข้ผู้ป่วยมันเหมือนแบบเหมือนไปขอเขาอะเหมือนขอเขารักษาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ดีอันนี้น่าชื่นชมมากนะฮะเป็นสภาพห้องผู้ป่วย
วมครับที่ปรับปรุงใหม่ดูโปร่งโล่งสบายสวยงามเป็นระเบียบของโรงพยาบาลคูเมืองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเป็นห้องพักรวมอยู่ที่ตัวอาคาร

ชั้นรับผู้ป่วยเด็กขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียงนะฮะมีการตกแต่งเตียงฝาผนังพาร์ติชั่นสำหรับญาติให้ไปเฝ้ากันนะครับนายแพทย์กิติโลสุวรรณ
รักษ์เป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลคูเมืองก็บอกว่าปกติห้องพักรวมเนี่ยจะแออัดมากเลยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเด็กญาติต้องเฝ้ากัน
ยังยากลำบากมากต้องนอนใต้เตียงคนไข้บ้างต้องนอนที่ระเบียงนอนระเบียงนอนหน้าทางเดินบ้างอะไรบ้าง
แต่หลังจากได้รับงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุขไปสร้างอาคารแต่ว่ามันไม่มีครูรุพันธ์
ก็จึงทำได้เพียงการจัดทำโครงการโรงพยาบาลในฝันขึ้นมาด้วยการทำผ้าป่าคุณผู้ชม
เปิดรับเงินบริจาคจากประชาชนทั่วไปนำเงินที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์ครุภัณฑ์ต่างๆไปตกแต่ง
ภายในห้องพักของผู้ป่วยรวมเนี่ยให้เป็นบรรยากาศที่มันน่าอยู่มากขึ้นต่างจากเดิมอย่างมากเลย
จากที่เราเห็นว่าคือเวลามีคนไปเฝ้าไข้ใช่ไหมปูเสือนอนใต้เตียงบ้างอะไรบ้างมันก็ดูน่าเวทนานะครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยสุขภาพจิตของผู้ป่วยและญาติจะดีขึ้นเมื่อไปใช้บริการที่โรงพยาบาลคูเมืองนะครับ
ทุกแห่งฮะอยากให้มีการปรับปรุงแบบนี้ไม่อยากให้สภาพของโรงพยาบาลมันมันกลายเป็นที่ที่อยู่ของคนที่อนาถาอะไรแบบนั้น
อย่าให้มีสภาพมันน่าอยู่แบบนี้
น่าชื่นชมนะโรงพยาบาลครูเมืองที่บุรีรำนะคะ